ไปดูการทำงานของตำรวจในการติดตามตัวเสียแป้งนะคะ
แล้วก็คนที่พาเสียแป้งหลบหนีนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยไปดูกันที่พัทธลุงกันก่อนนะคะ

ตอนนี้ตำรวจกระจายกำลังกันในการติดตามตัวนะคะ

แล้วก็ลูกน้องนะคะไปตรวจค้นแล้วก็กดดันหลายพื้นที่ค่ะ
อำเภอสิบหกโรงพักนะคะตำรวจเนี่ยเยอะขนาดนี้ นะคะครับ
โรงพักไปตรวจเช็คโรงแรมรีสอร์ททุกแห่ง
กว่าร้อยแห่งตามรายงานคือเข้าไปเช็คหมดเลย
ไปดูไปดูรายชื่อคนเข้าพักมีไหม
เพราะว่าอาจจะมีรายชื่อผู้ต้องหาที่หลบหนีก็ได้นะคะ
แล้วก็มีรายงานบอกว่าเช้าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
เขาพบสัญญาณโทรศัพท์ที่กลุ่มผู้ต้องหาใช้นะคะ
แล้วก็พบรถเก๋งสีดำตรงช่วงถนนเพชรเกษม
บนภูเขาพับผ้าเขตรอยต่อระหว่างตรังกับพัทธลุง
ตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุง
พบสัญญาณมือถือตรงนี้นะคะแล้วก็หายไป
ก็คาดว่ากลุ่มผู้ต้องหาจะลงจากรถ
แล้วก็เดินเข้าไปในเทือกเขาบรรทัศน
เพื่อที่จะกบดานนะคะซึ่งก็มีรายงานว่า
พบป้ายทะเบียนรถกระบะสีขาวถูกถอดทิ้งไว้
ในพื้นที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูน
ซึ่งเมื่อวานนี้ตำรวจพบว่ารถกระบะสีขาว
มีความเคลื่อนไหวอีกในอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังคาดว่ามีการแยกย้ายกันหนีค่ะ
ซึ่งตรงนี้คือเขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะที่ที่ตำรวจติดตามอยู่เนี่ย
มันเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างพัทธลุงกับตรัง ส่วนใหญ่จะเป็นแนวเขตป่ารักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด
ข้างบนเนี่ยจะเป็นโซนที่ชาวบ้านปลูกยางและมีที่พักกระจายอยู่ทั่วพื้นที่เป็นขนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ให้เบาะแสบอกมันมีมันมีรถรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ
วิ่งเข้าออกแล้วขนสัมภาระขึ้นไปด้วยซึ่งตำรวจบอกว่าข้อมูลตรงนี้ทำให้
มั่นใจว่ากลุ่มคนร้ายโดยเฉพาะอาจจะเป็นเสียแป้งก็ได้อาจจะขึ้นไปซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่
แต่ถ้าซ่อนก็ซ่อนได้ไม่นานเพราะว่ามันเป็นป่านะคะก็อาจจะถูกจับกุมได้จากตรงนี้แหละ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นพื้นที่ที่ตำรวจโฟกัสอยู่นะคะขณะเดียวกันที่จังหวัดสตูลค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพรถกระบะสี่ประตูได้นะคะไทรทันสีขาวรถต้องสงสัยที่เข้ามาตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอมีภาพนี้แล้วมันก็หายไปไร้ร่องรอยล่าสุดเนี่ยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็พบค่ะ
พบรถคันนี้แหละขับออกจากพื้นที่ตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลเมื่อตอนสี่ทุ่มยี่สิบเจ็ดของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
ตรงจุดนั้นเป็นเขตรอยต่ออำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาแล้วสืบไปก็พบว่ารถคันนี้เนี่ย
ก็คือในปอยคนที่พาเสียแป้งหนีไปโดยที่ไม่มีเสียแป้ง ครับ
พอไปตรวจสอบรีสอร์ทที่พักและแหล่งที่คาดว่าจะเป็นแหล่งกบดานหาหลักฐานต่างๆเนี่ยนะคะ
ก็ตำรวจเนี่ยก็ยังผนึกกำลังกันไล่ล่าแล้วก็ยังมั่นใจว่าเสียแป้งตอนนี้ยังไม่ได้ออกนอกประเทศ
ยังอยู่ในประเทศเพราะนั่นก็เลยเป็นที่มาของการ ค้นหากันอยู่ในตอนนี้นะคะ
ทางรองภูมิครับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคเก้า
นำหน่วยสวาสตร์แล้วก็อาวุธครบมือเข้าไปในพื้นที่อำเภอมะนัง
เพื่อที่จะติดตามตัวนะคะก็ไปพบชาวบ้าน
สอบถามนะคะก็คืออยู่ไม่ห่างจากบ้านพักนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งนะคะ
อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ตำรวจไปสอบถามเพื่อที่จะติดตามตัวนะคะ
อย่างที่บอกค่ะ ที่มีมีรายงานข่าวบอกว่าเสียแป้ง
หลบหนีเข้าไปในพื้นที่ของจังหวัดสตูน
ก็มีแหล่งข่าวอีกมุมหนึ่งรายงานด้วยเช่นกันนะคะ
บอกว่าอันนั้นเป็นการปล่อยข่าวลวงค่ะคุณกายที่บอกไปสตูนเนี่ย
จริงแล้วเสียแป้งไม่ได้ไปคนที่เข้าไปในที่สตูนเนี่ย
ก็คือนายจีรวุฒิหรือว่านายปอย
ก็ใช้รถกระบะมิซูบิชิสี่ประตูสีขาวเข้าไปเป็นยานพาหนะนะคะ
จีรวุฒิหรือปอยไม่ได้ไปคนเดียวพาภรรยากับลูกไปด้วย
แต่ว่าไม่ได้มีนายจักรีหรือว่านายบิ๊กไปด้วยนะคะ
เชื่อว่าเป็นการกระจายกันคือแยกกันหนีแยกกันหนี
แล้วก็เอาภรรยากับลูกเอาภรรยาที่ท้องแก่กับลูกไปด้วย
เพราะว่าต้องการที่จะให้สองคนนี้เป็นโล่มนุษย์ให้กับตัวเอง
แต่ว่าตำรวจก็ยังไม่ได้สรุปนะคะ
ว่านายจีรวุฒิหรือในปอยแล้วก็นายจักรีหรือในบิ๊ก
เอาภรรยาและบุตรไปด้วยในตอนไหน
จะเป็นการนัดพบกันหลังก่อเหตุชิงตัวเสียแป้งแล้ว
พัทธลุงหรือจุดใดจุดหนึ่งหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวก็คงจะต้องมีการสืบกันต่อไปนะคะ
แต่อันนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดของทางตำรวจ
ในการติดตามไล่ล่าตัวเสียแป้งและลูกน้องอยู่ในตอนนี้ค่ะ
ครับนะฮะสิบเอ็ดอำเภอนะฮะสิบหกโรงพักนะตรวจสอบโรงแรม

นะครับเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้านะครับ
คุณผู้ชมครับคืบหน้ากรณีของลูกเขยของรัฐมนตรีช่วย
มหาดไทยคุณชาดาไทเศษนะครับที่บอกว่ามีการโดนจับ
เรื่องของการเรียกรับสินบนอะไรต่าง
แล้วก็เมื่อช่วงต้นรายการเราได้มีการเปิดคลิปสัมภาษณ์
บางส่วนนะฮะของทางรัฐมนตรีชาดาไทเศษไปแล้วนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่า ทางตัวของนายกเทศมนตรีตำบลตลุกดู
ลาออกไปตั้งแต่เมื่อวานตอนห้าทุ่มแล้วนะครับ
นายชาดาไทเศษครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย

เปิดเผยบอกว่าหลังจากเมื่อวานนี้นายวีรชาติรัศมีนะครับ
นายกเทศมนตรีตะบนตลุกดูจังหวัดอุทัยธานี
ได้รับการประกันตัวครับที่บอกว่าวางหลักทรัพย์คนละสี่แสนบาท
ได้ออกมากล่าวขอโทษตนบอกไปว่าไม่ต้องพูดอะไรเรามันครอบครัวเดียวกัน
แต่สิ่งที่ต้องทำคือให้ยื่นลาออกจากตำแหน่งนะครับ
เมื่อคืนตอนห้าทุ่มเพื่อให้จังหวัดเขาจัดการเลือกตั้งครับ
เพราะว่าถ้าโดนพักปฏิบัติหน้าที่แล้วรอจนคดีจบเนี่ย
มันจะเป็นการเอาเปรียบนะฮะถ่วงความเจริญ
ละทิ้งพี่น้องประชาชนชาวตำบลตลุกดูครับ
ไม่มีสปีริตทางการเมือง
คุณชาดาย้ำจุดยืนที่เคยพูดไว้ว่าต้องเก็บกวาดบ้านตัวเองก่อนนะฮะ
แล้วก็ตัดเพาะบอกว่าคนใกล้ชิดโดนจับนะฮะ
ก็ถูกว่าไม่จับก็ถูกด่าอะไรต่างเนี่ย
ทุกคนนั้นมีสิทธิ์จะด่าแต่ก็ขอร้องอย่าเอารูปลูกหลานนะครับ

เดี๋ยวฟังเสียงทางรัฐมนตรีชาดาครับ
เขยผมจากได้รับการประกันตัว ผมก็คุยกับลูกเขยผม
ลูกเขยผมเจอก็ขอโทษครับผมบอกไม่ต้องพูดอะไร

แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องลาออกจากการเป็นนายกเทศมนตรี
เพื่อให้จังหวัดจัดการเลือกตั้ง จังหวัดจัดการเลือกตั้ง
ถ้าไม่ทำแบบนี้การที่รอพักปฏิบัติหน้าที่จนคดีเสร็จ
เป็นการเอาเปรียบและ ปล่อยทิ้งพี่น้องประชาชนในตำบลตลุกดู
จับคนใกล้ชิดก็ว่า ไม่จับก็ด่า

ด้วยความเคารพจริงครอบครัวผมไม่มีปัญหาอะไร
ผมในฐานะพ่อผมต้องโอบกอดลูกผมทุกคน

พวกด้อมนู้นพวกอะไรนะเอไอพวกอวตาร
อย่าเอารูปลูกหลานผมมา ออกข่าว
ด่าผมด่าไปคุณมีสิทธิ์ด่านายชาดา

แต่วันหนึ่งคุณจะเสียใจที่ด่าผมแค่นั้นแหละ
แต่อย่าเอารูปลูกหลานผมมาออก
และมันจะเกิดสงครามโซเชียล
ผมหาอวตารไม่เจอผมก็เอาคนที่อยู่เบื้องหน้า
มาให้กำลังใจด้วยนะครับค่ะอ่านี่เป็นภาพบรรยากาศนะฮะ
การให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณชาดาไทเศษนะครับ
ค่ะก็เป็นคนที่ได้รับมอบหมายโดยตรงให้ปราบปรามผู้มีอิทธิพล
ไปดูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกันบ้างคุณอนุทินชาญวิริกูล
ก็เจอคำถามเดียวกันกับคุณชาดาด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่า
แล้วจะยังไงต่อเพราะว่าคนที่ถูกจับกลุ่มเป็นลูกเขยของรัฐมนตรีช่วย
ผู้ได้รับมอบหมายให้ปราบปรามผู้มีอิทธิพล
คุณอนุทินบอกว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำถูกต้องแล้ว
และนี่แหละเป็นบทพิสูจน์ว่าใครก็ช่วยไม่ได้ถ้าทำผิดกฎหมาย
แล้วในฐานะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไม่กำชับอะไรเพราะมันเป็นสิ่งเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
คนทำผิดกฎหมายก็คือเป็นคนที่ตั้งใจจะทำผิดกฎหมาย
ถ้ายังโง่อยู่คุณอนุทินใช้คำนี้นะ
ถ้ายังโง่อยู่ยังเซอร์อยู่ก็ช่วยไม่ได้ก็ต้องโดนแบบนี้
โง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดคนฉลาดก็คือตำรวจเจ้าหน้าที่บ้านเมือง
เอาไปฟังเสียงคุณอนุทินกันหน่อยค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายคนที่ทำผิดกฎหมายคือตั้งใจที่จะทำผิดกฎหมาย
ถ้าทำแล้วถ้ายังเซอร์อยู่คิดว่าวันนี้ การทำผิดกฎหมายไม่มีใครจับได้
ทุกวันนี้เทคโนโลยีสื่อสารไปถึงไหนเห็นไหมพอจับได้เขาก็ตรวจอะไรอะตรวจโทรศัพท์เลย
ก็เห็นเลยว่ามีการเชื่อมโยงกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ายังยังโง่อยู่ยังเซ่ออยู่ก็ก็ก็ต้องโดนนี่
สมน้ำหน้าดิ ดีแล้วไงว่าไม่มีใครไม่มีใคร อยู่เหนือกฎหมายนะครับ ชัดเจนไหมล่ะ
ก็ ชัดเจน นะคะ แต่ผู้สื่อข่าว ก็ต้อง ถามมันมีที่ผิด กฎหมายคนที่ทำผิดกฎหมายมันตั้งใจ

เจอนายกวันนี้ก็ต้องถามนายกเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
นายกเองวันนี้บอกว่ารู้สึกตกใจนะหลังจากทราบเรื่องนี้ลูกเขยคุณชาดาถูกจับข้อหาเรียกรับสินบน
แต่ก็ยืนยันว่าใครทำผิดก็ต้องจัดการไปตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องของรัฐมนตรีก็ตาม
ส่วนสังคมที่มีการเรียกร้องให้นายชาดาลาออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงความรับผิดชอบ เพราะเป็นคนดูแลนโยบาย ปราบปรามผู้มีอิทธิพลเอง
แต่คนในครอบครัวกลับทำผิดนายกรัฐมนตรีบอกว่าก็คงไม่ไปถึงขนาดนั้น
ต้องดูว่าทำผิดจริงหรือเปล่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยค่ะ
ก็ตกใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทาง ผู้ถูกกล่าวหาด้วยเหมือนกันนะครับ
แต่ว่ายืนยันนะครับว่าถ้าเกิดผิดก็ต้องก็ต้องจัดการไปตามกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็น ญาติพี่น้องของรัฐมนตรีหรืออะไรก็ตามทีอันนี้ยืนยันครับนะครับ
ผมคงไม่ไปถึงขนาดนั้นยังยังไม่รู้เลยเขาผิดจริงหรือเปล่านะครับต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับ
แล้วก็ผิดแล้วก็ผิดไปมากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะครับก็ต้องดูด้วยอย่าอย่าไปไกลขนาดนั้นเลย
ฟังที่คุณอนุทินสัมภาษณ์ก็ให้สัมภาษณ์ถูกต้องว่าจริงๆเขาก็เป็นใครก็ต้องจัดการ
ท่านยังพูดไม่แน่ใจติดตลกหรือพูดจริงว่าคุณชาดาเป็นคนจัดสั่งจัดการหรือเปล่า เนี่ยค่ะ

ทั้งคุณชาดาเองรัฐมนตรีช่วยนะคะที่ดูแลเรื่องผู้มีอิทธิพลนะคะ
ขนาดที่แบบให้คุณชาดาลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเนี่ยอันนี้อาจจะ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูนะฮะแต่อาจจะเกินไปนิดหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมครับในส่วนของคดีเนี่ยนะครับ
มีการประกันตัวไปแล้ววางหลักทรัพย์คนละสี่แสนบาท
แต่ทางผู้บังคับการปปนะฮะ
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ยนะครับยืนยันว่ามีหลักฐานเอาผิดนะครับ
ทางพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วนะครับผู้บังคับการต
วจป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปปปนะฮะบอกว่าตำรวจนั้นมีพยานหลักฐานชัดเจนเพียงพอครับในการดำเนินคดีกับนายวีรชาตินะครับ ถูกจับในข้อหาเรียกรับผลประโยชน์ซึ่งในตอนนี้มีการรวบรวมพยานหลักฐานตรวจค้นอีกหกจุดครับขอยึดโทรศัพท์มือถือเก็บข้อมูล
เอาไว้ในการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ย้ำว่าส่วนตัว
นั้นคุยกับทางคุณชาดาแล้วคุณชาดาให้ทำทุกอย่างไปตามขั้น
ตอนกฎหมายครับรับปากว่าจะไม่ให้ตัวผู้ก่อเหตุไปยุ่งเหยิง
กับพยานหลักฐานนะครับพร้อมกันนี้ตำรวจครับขอความร่วมมือกับ
ทางมหาดไทยให้รับลูกต่อจากทางตำรวจปปปครับเพราะว่าหลัง
จากที่มีการจับกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐที่มีการทุจริตก็อยากให้
มีคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยขาดจากตำแหน่งเดิมจนกว่า
คดีจะสิ้นสุดนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ไปยุ่งเหยิงกับพยาน
หลักฐานส่วนเรื่องให้ประกันตัวผู้ต้องหาครับถือว่าเป็น
ดุลยพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวนผู้ต้องหานั้นมีสิทธิ์ยื่น
ประกันส่วนตัวเห็นว่าหากในอนาคตมีการจับกลุ่มเจ้าหน้าที่
รัฐแบบนี้ไม่อยากให้ประกันนะครับเพราะว่ากลัวไปยุ่งกับ
ทางพยานหลักฐานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องดูเป็นรายกรณี
ไปถ้าเกิดว่าผู้ใดให้ความร่วมมือก็จะให้ประกันตัวครับ
มันมีข้อมูลที่ผมพูดเนี่ยมันมีข้อมูลในการที่ ไปโทร
ไปไม่ให้ทำงานมันมีซึ่งข้อมูลในการที่จะไปซื้อของซื้อ
วัสดุอะไรจากผู้เสียหายที่ให้เรามาตรงนั้นเราต้องไปทำ
การบ้านต่อนะครับถ้าถ้าเข้าข่ายว่า คุณมีพฤติกรรมตรงนี้
แล้วเราไปได้ข้อมูลมาเจ้าเจ้าอื่นก็เป็นเหมือนกันว่า
คุณจะต้องไปซื้อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราคง
จะตามไปตรงนั้นต่อนะครับมันเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน
ก็มองว่า หลังการถูกจับเนี่ยทุกคนก็ยังเป็นคนบริสุทธิ์
อยู่ นะครับจนฝ่าศาลจะ พิจารณานะครับแล้วก็เราพูดคุยแล้ว
ก็มีการยืนยันว่าไม่น่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
ครับเราก็พยายามคุยกับผู้เสียหายด้วยนะครับ ตรงเนี้ยเรา
ก็ ให้ประกันตัวไป
คุณผู้ชมครับทางผู้การปปเนี่ยนะฮะพลตำรวจตรีจรูล
เกียรติเนี่ยนะครับยืนยันบอกว่าการจับลูกเขยคุณชาดาเนี่ยไม่ได้
กันแกล้งนะถึงแม้ว่าในอดีตครับตนจะเป็นหนึ่งในชุดที่
บุกจับนายชาดามาแล้วแต่ว่าตอนนั้นคุณผู้ชมครับคดีของ
คุณชาดาในอดีตเนี่ยมันเป็นการขยายผล มาจากความขัดแย้ง
ของสองกลุ่มผู้มีอิทธิพลครับตอนนั้นมีคนโดนยิงตายไปสามคน
บาดเจ็บอีกจำนวนนึงจนนำไปสู่การจับแล้วก็ดำเนินคดี
คุณชาดาในข้อหามีอาวุธสงครามในครอบครองแต่ว่าในปัจจุบัน
เองเนี่ยไอ้เรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพลนั้นก็เป็น
นโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วตำรวจก็มีข้อมูลในส่วนนี้อยู่

มันเป็นภาพใหญ่ของประเทศเราเรามองว่า ถ้าเราเราเข้มเรื่องนี้
เรื่อยเนี่ยกระแสสังคมแล้วก็รัฐบาลเนี่ยจะจะลงมาดูแล้วก็ตอบ
รับเรื่อยๆแล้วก็จะเกิดความเกรงกลัวเพราะว่า อ่าเป็นการ
ดำเนินคดีที่ ข้าราชการเนี่ยมีโอกาส ต้องถูกดำเนินคดี ไปอยู่
ในคุกในเรือนจำเนี่ย ค่อนข้างร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่ที่ที่จับไปเนี่ยผมเชื่อ
ว่าคดีไหนเนี่ยหลุดก็คงยากอะเพราะว่าพยานหลักฐานมันชัดเจน
เนี่ยค่ะเราก็ฟังรอบข้างแล้วนะคะทั้งตำรวจที่จับกลุ่มทั้ง
คนที่เกี่ยวข้องพ่อตานะคะแล้วก็ท่านรัฐมนตรีด้วยนายกด้วย
มาดูเจ้าตัวกันหน่อยค่ะนายวีรชาติซึ่งเป็นตอนนี้เป็นอดีต
นายกเทศบาลตำบลตลุกดู่แล้วเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าวันนี้ผู้
สื่อข่าวไปสังเกตการณ์ยังอยู่ในบ้านแล้วก็คือปิดบ้านเงียบ
นะคะรวมถึงวันนี้ผู้สื่อข่าวไปสำรวจด้วยนะคะโครงการ
ก่อสร้างน้ำปลาปลาก็ปรากฏว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วโครงการนี้
นะคะผู้สื่อข่าวลงไปในพื้นที่อำเภอทัพทันจังหวัดอุทัย
ธานีที่ตำบลตลุกดู่ไปดูจุดสำคัญต่างๆเนี่ยนะคะโดยเฉพาะ
ที่บ้านของนายวีรชาติหรือเขาเรียกกันว่านายกแม็กซ์เนี่ยแหละค่ะ
หลังนี้นะคะนายวีรชาติประกันตัวมาสู้คดีตั้งแต่เมื่อวานนี้
แล้วนะคะนี่คือบรรยากาศก็ปกติไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไร
ใดๆนะคะยังเงียบอยู่นะคะขณะที่เทศบาลตำบลตลุกดูทุกคน
ก็ยังทำงานกันตามปกติอันนี้คือที่เทศบาลนะคะทุกอย่าง
ก็ยังเป็นไปตามปกติโครงการต้นเรื่องที่มีการร้องเรียนเนี่ย
ก็คือโครงการระบบประปาหมู่บ้านแบบบาดานอยู่ในวัดเขา
ปัทวีที่หมู่ที่ห้านะคะเป็นโครงการที่ก่อสร้างแล้วเสร็จไป
เรียบร้อยค่ะคือเริ่มทำสัญญาสิบเอ็ดมีนาคมปีนี้ปีหกหกแล้วก็
สิ้นสุดสัญญาหกกันยายนก็เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปดู
โครงการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านหน่อยเป็นแบบบาดานนะคะ
หนึ่งในสองโครงการในคดี อยู่ที่หมู่สี่ตำบลหาดทนงอำเภอ
เมืองอุทัยธานีนะคะจากการตรวจโครงการนี้มีเทศบาลหาด
ทนงเป็นผู้ว่าจ้างนะคะวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปี หกหก เริ่มสัญญา
กุมภาพันธ์ปีหกหกสิ้นสุดสัญญาสิบห้ากันยายนหกหกรวมระยะเวลา
ก่อสร้าง สองร้อยสิบ วัน ค่าก่อสร้างทั้งหมดเนี่ย สามล้านเก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท
ก็พบว่าเปิดใช้งานไปแล้วเรียบร้อยก็คือเสร็จเรียบร้อย
ตามกำหนดแล้วก็เปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วทางประหลัดเทศบาล
ตะบนหาดทนงนายพงพันธ์เนี่ยนะคะบอกว่าในส่วนโครงการ
ก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านของเทศบาลตะบนหาดทนงก็มีการ
ตรวจงานแล้วก็เบิกจ่ายไปเรียบร้อยตั้งแต่ประมาณสองสัปดาห์
ที่ผ่านมาแล้วก็เปิดใช้งานแล้วโครงการของเทศบาลหาดทนง
ไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ผู้รับเหมาก่อสร้างเป็นผู้รับเหมา
รายเดียวกับของเทศบาลตลุกดูที่เกิดเรื่องนั่นแหละ

ของหาดทนงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ดำเนินการตรวจรับเรียบ
ร้อยเบิกจ่ายน่าจะงวดสุดท้ายเรียบร้อยไปแล้วสองอาทิตย์ได้แล้วครับที่มีการ ดำเนินการได้สอง
จ่ายไปแล้ว ตอนนี้เบิกจ่ายหมดแล้วครับตรวจรับเรียบร้อยหมดแล้วครับ อืมค่ะ คุณผู้ชมครับในส่วนของสภาเองเนี่ย
คณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับก็ได้
มีการประชุมครับจัดระเบียบสังคมปราบปรามผู้มีอิทธิพล
แล้วก็เชิญรัฐมนตรีชาดานั้นมาให้ข้อมูลด้วยนะครับ
โดยทางคุณกรวีปริศนานันทกุลนะครับสสอ่างทองพักภูมิใจไทย
เป็นประธานกรรมธิการการปกครองของสภาผู้แทนครับ
ท่านนี้ที่มีการตอนที่เปิดเสียงคุณชาดานะ
คุณกรวีที่แบบว่าไปให้กำลังใจนะครับ
คุณกรวีประธานกรรมธิการการปกครองนะครับ
บอกว่ากรณีการจับกลุ่มลูกเขยของทางรัฐมนตรีชาดาครับ
ทางกรมการปกครองชี้แจงบอกว่าต้องไปต่อสู้ในชั้นศาล
แต่ต้องดูว่าการทำผิดกฎหมายเข้าข่าย
ใช้อำนาจหน้าที่คุกคามรังแก่ประชาชนหรือไม่
หากไม่ได้ใช้อำนาจรัฐรังแก่ข่มเหงประชาชน
ก็จะไม่อยู่ในข่ายผู้มีอิทธิพล
คือประโยคไฮไลท์วันนี้มันอยู่ตรงนี้แหละ
หากไม่ได้ใช้อำนาจรัฐรังแก่ข่มเหงประชาชน
ก็จะไม่อยู่ในข่ายผู้มีอิทธิพลนะครับ
คุณกรวีเนี่ยชื่นชมทางรัฐมนตรีชาดาครับ
ที่มีสปีริตนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นลูกเขยตัวเองครับ
ที่เป็นคนใกล้ชิดแต่ก็ไม่ละเว้นนะครับ
คุณชาดาเองก็กำชับทางผู้ว่า
แล้วก็หน่วยงานทั้งหมดนะครับว่าไม่ต้องเกรงใจ
แล้วก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายได้เลยครับ
ในการที่มีการจับกลุ่มไปเมื่อวานนี้

แต่เงื่อนไขที่สำคัญคือการกระทำผิดกฎหมายเหล่านั้นเนี่ย
มันเข้าข่ายกับการใช้อำนาจหน้าที่

ในการรังแก่พี่น้องประชาชนหรือไม่

ก็จะไม่ได้อยู่ในข่ายของผู้ที่มีอิทธิพล
ตามความหมายของทางกระทรวงมหาดไทยครับ

บอกเอาท่านชาดาไทเศษมาปราบปรามผู้มีอิทธิพลเนี่ย

วันนี้ผมคิดว่าพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ

แม้กระทั่งคนที่เป็นลูกเขย

คือเรื่องของการเดินหน้าปราบปรามผู้มีอิทธิพลเนี่ย
เชื่อว่าคือทางรัฐบาลเขาต้องทำอยู่แล้ว
แต่ว่ามันถูกพูดถึงกันมากเลย
ก็คือหลังจากเกิดเคสของกำนันนก

คุณผู้ชมครับการสำรวจกลุ่มผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศนะครับ

จากทั่วประเทศนะครับคุณผู้ชม

คือมีอยู่ หกสิบหก จังหวัดมีเครือข่ายผู้มีอิทธิพล แปดร้อยห้า รายชื่อ

กลุ่มแรกเนี่ยสีแดงครับ๑๘๐คนนะครับ
ยังมีพฤติกรรมใช้อิทธิพลของตัวเองในพื้นที่อยู่
ขณะที่อีกหกร้อยยี่สิบห้ารายชื่อเนี่ยหยุดพฤติการไปแล้ว
แต่ว่าทางกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ยังคงเฝ้าดูพฤติกรรมอย่างใกล้ชิดนะครับ
เป็นข้อมูลนะฮะผู้มีอิทธิพลนะครับ